ดูความสวยความใสกันไปแล้วมาดูความหล่อแบบอบอุ่นหัวใจสุดกันบ้างดีกว่านะคะ
คือพระเอกเนี่ยเวลาอยู่ในจอเขาก็หล่อเขาก็ละมุนในแบบฉบับของเขาแต่เวลาอยู่นอกจอโดยเฉพาะเวลาอยู่กับน้องหมาของเขาเนี่ยเฮ้ยมันน่ารัก
ไปอีกแบบนึงอย่างหนุ่มคนนี้ค่ะหมากปรินอันนี้
จะกอดหมาหรือกอดคนเลย เขาอนุญาตให้กอดหรือเปล่าถามน้องคิมหรือยัง หมากปริญเนี่ยนะนอกจาก คิมอยู่ข้างหลัง
จะกายหยาบละมุนเวอร์แล้วหล่อเหลาเกลี้ยงเกาขาวใสแน่นเฟอร์เวลาอยู่กับบรรดาน้องหมาสุด love นี่นะโอ้โห
ผู้ชมดูเมื่อกี้อะมันดีต่อใจมากอยากเป็นหมาเลยอะพี่แจ๊ค ฉันอยากให้เขาอุ้ม
ฉันแบบนี้บ้าง เธอต้องให้ฉันพูดเรื่องอยากเป็นหมาเนี่ยฉันอยากเป็นตัวจริง เอ้ยแต่เขา
เนี่ยดูดีดูมีออร่าแล้วก็ดูน่ารักเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปน่ารักนี้พร้อมกันค่ะ

ห้องห้องห้อง

ยายหมานี่ก็ช่างอ้อนเนาะ ก็จะไปเล่นน้ำกับเขา โอ้อยู่เป็นนะเนี่ย
ใจเย็นฉันว่าเธออิจฉามาแล้วฉันว่า
อิจฉาหมา เดี๋ยวไปต่ออีกคนนึงดีกว่าค่ะ ก่อนที่คุณแจ๊กกะลีนเขาจะเพ้อเจ้อไปมากกว่านี้นะคะ

รักคู่เขาชื่อว่าเจ้าเวคน
พี่เวียบอกเลยนะธนุถนอมมาแต่อ้อนแต่ออก
แบบตะมุตะมิอยู่ไม่น้อยเลย
ตอนนี้เจ้าเวย์เนี่ยโตขึ้นมากแล้วก็อยู่แบบว่าทุกโมเมนต์ของพี่เวียเลยนะคะ
ที่สำคัญนะพี่เวียเนี่ยขยันอัพรูปถี่มาก

มูสตับไก่หมดไปแล้วโอ้โห
ตลกมากเลอะปากไปหมดเลย
มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยอะ
แหมรูปถึงเห็นแต่สุนัขอะนะ
แต่ว่าเสียงความรักมันชัดเจนมากเลย
ใช่ไหมนะ ใช่ก็ช่วยกันเลี้ยงแหละเนาะ ไม่ตอนแรกตอนแรกตอนแรกกะ
จะเห่าให้พี่เวียช่วยอุ้มหน่อยพอได้ยินเสียงพี่เบลล่าแล้วเออ

พี่แบรี่ของเราณเดชน์คุณผู้ชมค่ะ
นี่ด้วยความที่แบบว่าแกเป็นคนใจบุญนะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะน้องหมาที่แบบว่า

เป็นหมาที่แต้มบุญสูงมาก
ชุบตัวจนได้ดิบได้ดีอ้อนเจ้านงเจ้านายออกหน้าออกตานะคะเรียกว่า
ไปไหนมาไหนพี่แบร์เขาไปด้วยตลอด เอ็นดูเห็น ค่ะ
อืมยังไม่จบ ยังไม่จบค่ะ

หนุ่มคนนี้ก็กล้ามโตไม่แพ้กันนะคะ
คุณผู้ชมนี่เวลาอยู่กับน้องหมาเจ้าซูโน่เนี่ย

ดูสิน่ารักตะมุตะมิสุดเลยนะคะ
คือใครเห็นแล้วก็ต้องตกหลุมรักแน่น

ค่ะ เอ๊ะ ไอ้นุ่นจะอยู่คนเดียวได้ หืม
Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. ฉลาด มาก น่า รัก

ไม่หมดคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าจะสอนลูกได้ดีเหมือนกัน

เป็นสุนัขพันธ์ผสมนะคะซึ่งเขาเก็บมาเลี้ยง

ดวงตาของน้องเนี่ยมีสีฟ้าอยู่ข้างนึงเห็นไหม
ดังที่เราเห็นเนี่ยชัดเจนเลยนะคะเป็นเอกลักษณ์
ซึ่งอเล็กเนี่ยเขาชอบถ่ายรูปเอามาอวดแฟนในไอจี
โอ้โหยอดกดไลค์เนี่ยถล่มทลายเลยนะคะ

ถึงความละมุนต่อใจ
ของหนุ่มในวงการบันเทิงบ้านเรา
กล้ามแน่นแบบนี้แต่ใจบอกเลยว่าอ่อนโยนมากเลยนะคะ
จริงละมุนทั้งเจ้าของสุนัขนะคะแล้วก็สุนัขเองด้วย

เป็นอะไรก็ได้ขอให้เขาอุ้มเราก่อนละกัน คุณผู้ชมค่ะ